มาดูอุบัติเหตุที่ยะโสธรนะครับ

แต่ปรากฏว่าถูกรถกระบะที่ขับมา

ทั้งคู่นั้นเสียชีวิตมีภาพจากกล้องวงจร
ปิดนะครับขออภัยภาพจากกล้องหน้า

เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่รถกระบะคันนี้

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับ
บริเวณถนนฝั่งขาออกยะโสธร

นางวิไลเวทกามาอายุหกสิบเก้าปี

ผู้เป็นย่าแล้วก็เด็กหญิง
สุพัชยาเวทกามาอายุห้าขวบ

ทั้งคู่อาศัยอยู่ที่ตำบลตาดทอง

ใกล้กันก็พบรถกระบะสีขาว
อยู่สภาพด้านหน้า
ฝั่งซ้ายพังยับเลยนะครับ

บอกว่าขับรถมาจากบ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ด

เห็นย่าหลานจูงมือกันข้ามถนน

ขณะนั้นเขาก็พยายามเหยียบเบรกเต็มที่แล้ว
แต่ไม่สามารถที่จะหยุดรถได้ทันนะครับ
ก็เลยพุ่งชนย่าหลานอย่างจัง
ส่วนผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าปกติย่าหลาน

ซื้อข้าวเย็นกินกันเป็นประจำ
ช่วงเกิดเหตุหลังจากที่คุณย่า
แล้วก็หลานสาวจ่ายตลาดเสร็จ
กำลังเดินข้ามถนนเพื่อจะกลับบ้าน
ก็มาเกิดเหตุสลดซิก่อนนะครับ

พูดคุยกันถึงสภาพถนน

โดยชาวบ้านบอกว่าอยากให้มีรั้วเหล็กกั้น

เพราะว่าชาวบ้านข้ามถนนตรงนี้เยอะ
แล้วก็บริเวณดังกล่าวเป็นช่วงขึ้นเนินไงคุณ

แล้วก็ลงเนินก็ยิ่งเร็วเข้าไปใหญ่เลยนะครับ
จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง

ไฟส่องถนนมีแสงสว่างไม่เพียงพอนะครับ
ว่ารถก็วิ่งเร็วกันนะ แล้วคือตอนนี้

ยังไงให้ ก็ถ้าไม่ได้อยากให้มีสะพานลอย แล้วก็มีราวกั้นให้ข้าม เป็นเลนเดียวครับให้ข้ามที่เดียวจุดเดียว ก็อยากให้ใส่ราวตามถนนแบบห้ามคน ห้ามคนเดินเพ่นพ่าน ก็ให้มีช่องช่องเดียวที่ผ่านข้ามถนนได้นะ ถ้าเป็นไปได้ ถ้างั้นก็อยากให้มีสะพานลอยหรือว่าเป็นไฟแดงก็ได้
ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำรอยแบบนี้อีกนะครับ
โดยในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้จะมี
พิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับนางวิไลเวทกามาผู้เป็นย่า
แล้วก็ชาปนกิจศพเด็กหญิงสุพัชยาหลานสาววัยห้าขวบ
ที่วัดโพศีมงคลโดยสร้างเมนลอยขึ้น
เพื่อตั้งศพเคียงคู่ย่าหลานนะครับ